ขนาดขาเป็นรูโหวนะคะยังไปวิ่งได้ค่ะ

ถามอยู่ว่าไหวเหรอพี่แจ๊คเห็นว่าแผลใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ

หมายถึงว่าเรื่องเชื้อก่อนนะฮะ
เชื้อประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ามันโดนฆ่าไปแล้ว
เหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้สำคัญว่า

ก็ค่อยสู่กระบวนการต่อไป
ก็คือผ่าตัดเพื่อปิดแผล

อะจากโรงพยาบาลเสร็จมาหมากปรินค่ะ

คิมเบอร์รี่สวยเซ็กซี่แล้วห่วงไหมคะคุณผู้ชม
รวมไปถึงนะคะบ้านที่ซื้อด้วยกันที่เขาใหญ่เนี่ย

ไปฟังกับมากปรินสุดหล่อกันเลยค่ะ

แบบนี้ถ้าไปกับเพื่อนแล้วใส่บิกินี่อย่างนี้ได้ไหมคะ ได้ ได้ได้ได้ได้ได้

เขารู้กาลเทศะครับผม

เห็นแล้วมันสวยดีเราก็เลยซื้อแล้วก็ปลูกบ้าน
เผื่อเผื่อว่าก็อย่างที่น้องบอกก็คือเป็นการลงทุนเผื่อว่าอนาคตเราเราอาจจะขยับขยาย อุ้ยเขินจังเลยอะพี่ลี่ ฉันว่าแล้วว่าชายสบายเขามีไว้ทำอะไร เอาไปซับน้ำหมาก เออเวลาเห็นผู้ชายหล่อๆเนี่ย ทำไมอะ โอ้เหรอ